เรียกได้ว่าสร้างรายได้กันให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
เอาล่ะไปจับแมลง
แมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมาย

จะบ้านะ นี่ไปจับแมลงไม่ต้อง ไม่ ต้องเหรอ อ๋อ
ช้างน้องใบตองแต่ว่านี่เลย

ดา แมงดาเขารายได้ดีนะคุณตัวหนึ่งนี่หลายบาทนะ เขาบอกว่าเมื่อเสร็จสิ้นฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวแบบ
มีชาวบ้านที่เขาว่างเว้นจากการทำนาทำไร่ทำสวนเนี่ย
พากันเอาหลอดไฟนีออนแบบแบ็คไลท์เนี่ยนะครับ

เสร็จปั๊บก็เปิดเพลงแดนหน่อยตืดตืดตืดตืดตืดตืด

นี่คือเพลงเหรอคะคุณ

โอ้โหมาลงแมลงนี่มากันเพียบเลยครับ
ดักจับได้หลายชนิดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นแมงกระชอน

แมงเมี่ยงแมงดานาก็มี

มารับซื้อถึงที่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ

เขาบอกว่าแมงดาเนี่ยขายดีมาก

ส่วนตัวเมียเนี่ยราคาตัวละสี่บาท
เท่านั้นนะครับก็ทำให้ชาวบ้านนั้นมีรายได้
เฉลี่ยวันละ สองร้อย หรือ

ครับเป็นใจแบบนี้เขาบอกว่าบางที

ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ

หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวได้เป็นอย่างดี

เอากลับบ้านไปทำอะไรไปทำอาหารทานกันเองครับ อ๋อนึกว่า
ไม่ต้องไปเลี้ยงแล้วเห็นแบบนี้กินเลย เยอะ
เลยใช่ไหมคะก็กินกันไปเลยอร่อย
อ่าแมงดานานะเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยละกัน
เขาบอกว่าเป็นอาหารที่พี่น้องชาวอีสานนิยมมา

เพราะว่าตัวแมงดานาเนี่ยอย่างที่ทราบกันดี
มันให้กลิ่นเฉพาะตัวที่มันหอม

น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนี่น้องใบตอง

มีชิ้นส่วนของมันด้วยเพื่อให้เห็นนะแล้วก็ได้กลิ่น
ถูกต้องครับแล้วก็มีซุปหน่อไม้

ที่ใส่ซุปหน่อไม้ก็ได้เหมือนกันนะครับ
หรือว่าจะเอามายำเลย

ที่ผู้สื่อข่าวของเราไปลงพื้นที่มาก็คือที่จังหวัด
นครราชศรีมาก็จับกันได้เยอะเหมือนกันจริงๆค่ะ

เขาก็เริ่มที่จะจับแมลงพวกนี้มาขายกันแล้ว

ดิฉันเคยไปดูตลาดค้าส่งแมลงมาที่สะแก้วเนี่ย
แมงดาเนี่ยเขาขายกันเป็นตัวนะคะคุณ
คือรายได้ดีมากเพราะว่าตัวผู้เนี่ยจะราคาแพงกว่าตัวเมียนิดนึง
เพราะว่าตัวมันจะใหญ่กว่าแล้วกลิ่นมันจะแรงกว่า
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเก็บแมลงแบบนี้เป็นอีกหนึ่งอาชีพ
ที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนดีมาก

เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนนิยมบริโภคตัวแมลงต่างเยอะมาก

แมลงในบางทีเรื่องของความสะอาดต้องมาก่อน ใช่
ถ้าเกิดว่าเลี้ยงก็จะมีความสะอาดนิดนึงเพราะควบคุมได้
แต่ถ้าเกิดแมลงธรรมชาติก็ต้องเอามาล้างทำความสะอาดกันแหละ
ปรุงให้สุก ก่อนจะรับ ประทาน ผ่านความร้อน ค่ะ